คุณผู้ชมจำข่าวเมื่อวานที่เราเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ที่รอปภไปแทงลูกบ้าน
คือเชื่อว่าคนที่ถูกแทงตายเนี่ย
เป็นคนมากรีดรถกระบะของรบพอจนเป็นรอย
ล่าสุดนะครับเขาเนี่ยนะฮะเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าที่ทำเนี่ยเพราะเชื่อแบบนั้นแหละ
เชื่อว่าคนตายมากรีดรถเขา
จากเหตุการณ์ที่นายสมบัติสมไทยอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
รอปภโครงการบ้านเอื้ออาทรวัดสาขลา
ตะบนแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
เดินถือมีดเข้าไปกระหน่ำแทงนายอัศวินแก้ว
ภัยทูลอายุสี่สิบแปดปีเสียชีวิตเหตุเกิดสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
โดยหลังก่อเหตุก็ขับรถกระบะหนีไป
ต่อมาลูกชายของนายสมบัตินะครับ
พาพ่อเข้ามอบตัวที่สพพระสมุทรเจดีในช่วงค่ำ
ต่อมาช่วงเช้านะครับได้มาเยี่ยมพ่ออีกครั้ง

พ่อมาหาที่บ้านของแฟนสาวของเขา
ขณะที่นายสมบัติอ้างว่าถูกนายอัศวิน
ขูดรถกระบะแล้วก็ขโมยเหล็กนะครับ
รวมทั้งเนี่ยเคยท้าทายกันมาก่อนด้วยครับ
มีดที่เรามาเนี่ยเอามาจากไหนครับผม ผมเป็นรปภครับปัญหาเกิดจากเขาผมไม่ได้เป็นคนก่อครับ แล้วทำไมเราถึงจะต้องมาใช้วิธี นี้ในการตัดสินครับ แก้ไขปัญหา คือรถผมจอดอยู่ที่มุมกล้องพอผมออกไปปุ๊บ ออกจากมุมกล้องเขาก็มาถีบครับ
เรื่องที่อ้างว่านายอัศวินขโมยของเนี่ยนะครับ
นางยุพินจันสีภรรยาของผู้ก่อเหตุนะฮะ
บอกว่านายอัศวินเนี่ยเคยขโมยเหล็กที่ใช้ทำหิ้งพระ
ซึ่งอยู่หลังรถกระบะของสามีไป
เมื่อสามีไปถามนายอัศวินก็เอามาคืน
จากนั้นนายอัศวินก็เอาน้ำต้มใบกระท่อมมาวางทิ้งไว้

ซึ่งไม่รู้ว่าเอามาวางทิ้งไว้ทำไม
เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับ
ขณะสามีนั่งดูพระเครื่องอยู่ในห้อง
ได้ยินเสียงนายอัศวินคุยกับภรรยาที่อยู่ห้องใกล้กัน
บอกว่าจะลงไปข้างล่างของตึกที่พัก
สามีจึงลงไปดูรถกระบะที่จอดไว้ก็พบว่า

สามีจึงเชื่อว่าเป็นฝีมือนายอัศวินแน่นอน
คิดว่าสามีคงถึงที่สุดแล้ว
เพราะถูกนายอัศวินท้าทายมาตลอดนะครับ

ขณะที่นางสาววารุณีใจประเสริฐอายุสามสิบห้าปี
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าว่า
ช่วงเกิดเหตุเธอกำลังทำงานบ้านอยู่นะฮะ
มีเพื่อนบ้านโทรไปบอกนะครับ

รีบไปดูสามีนะครับแต่ก็ไม่ทัน
จากนั้นนะฮะเธอก็บอกว่า
โอ้ต่อไปนี้เนี่ยต้องเลี้ยงลูกตามลำพังแล้วล่ะ
ส่วนคดีก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ไม่ว่าสาเหตุมันจะเกิดขึ้นอะไรก็ตาม

ไม่ต้องถึงขั้นจะฆ่าจะแกล้งกัน
พันธุ์ตำรวจเอกทศพลทองใบ
ท่านผู้กำกับการสพพระสมุทรเจดีนะครับ
บอกว่าคดีนี้เป็นเหตุทะเลาะวิวาส
อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันโดยผู้ก่อเหตุนะครับ

เดี๋ยวเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะเข้าตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพามีดไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรครับ